วันนี้นะคะยังมีเรื่องเกี่ยวกับสิบสามหมูป่ามาอยู่นะคะ
เพราะว่าเป็นกระแสที่เขาบอกว่ามีผู้สื่อข่าวต่างประเทศ
จากช่องชื่อดังเลยจากประเทศสหรัฐอเมริกา
ไปขอสัมภาษณ์ครอบครัวของน้องไตตันของน้องดอมแล้วก็ของน้องไนท์
คือตามไปเก็บภาพถึงบ้านเลยในช่วงที่เขาเดินทางกลับบ้าน
ไตตันได้สัมภาษณ์หลายคำถามเลย
คือต้องบอกว่าเป็นควันหลงหลังจากที่ช่วยชีวิตหมูป่าออกมาจากถ้ำได้สำเร็จ
ก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่ของไทยก็พยายามที่จะขอความร่วมไม้ร่วมมือสื่อไทย
บอกว่าอย่าไปรบกวนน้องเพราะว่าหลังจากนี้สิ่งที่น้องต้องทำต้องทำ
ก็คือภารกิจเรื่องของการเรียนการศึกษา
เพราะว่าน้องหายตัวไปในถ้ำร่วมแล้วก็เกือบครึ่งเดือน
กลัวว่าน้องจะเรียนไม่ทันเพื่อนแล้วก็อยากให้ความเป็นส่วนตัวกับครอบครัวด้วย

แต่แล้วฉะไหนคำถามเกิดขึ้นว่าทำไมสื่อต่างชาติ
ไปเกาะติดสัมภาษณ์ถึงที่บ้านเลย
แล้วไหนล่ะมาตรฐานการกำกับควบคุมสื่อไทยกับสื่อต่างชาติ
อันนี้เป็นการตั้งคำถามขึ้นมาในสังคมไทย

ล่าสุดในอำเภอแม่สายยืนยันเหมือนเดิมค่ะ
บอกว่าระยะนี้หลังจากที่น้องออกจากถ้ำออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว
เช่นเคยก็ยังขอความร่วมมือทั้งสื่อไทยและสื่อต่างประเทศ
ส่วนกรณีที่นักข่าวต่างชาติเข้าไปสัมภาษณ์ตอนนี้
อยู่ระหว่างการประสานทำความเข้าใจกันใหม่
เริ่มต้นกันใหม่ต้องมีการควบคุมกำกับกันใหม่

ก็จะกำชับให้ชุดอพปรแล้วก็ชรบหมู่บ้าน
ไปดูแลสิบสามชีวิตเข้มงวดมากขึ้น
และอันนี้แหละค่ะคุณผู้ชมสิ่งที่กังวลใจมากที่สุดสำหรับผู้ปกครอง
ก็คือกรณีที่สื่อหรือว่าสำนักงานต่างหน่วยงานต่าง
ไม่ว่าจะเป็นภาครัฐเอกชนไปติดตามน้อง
ไป ขับรถตามน้อง
คือละเมิดความเป็นสิทธิส่วนบุคคล
นอกจากสื่อจากสหรัฐอเมริกาแล้ว
เขาบอกว่าที่ยังไม่ได้สัมภาษณ์

แต่ว่ายังเป็นช่วงไปตามอยู่นะยังไม่ได้สัมภาษณ์เนี่ย
คือในอำเภอแม่สายก็คือนายสมศักดิ์คณาคำเนี่ยนะคะ
บอกว่าแนวทางการดูแล สิบสาม ชีวิตหมูป่าอาคาเดมี่
หลังจากนี้ก็คือต้องร่วมมือกันหลากหลายหน่วยงาน
มีทั้งกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์

โดยงานด้านการศึกษาตำรวจแล้วก็ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้าน

สั่งการให้ชุดรักษาความปลอดภัยหมู่บ้าน
แล้วก็อปพรเข้าไปดูแล

ครอบครัวตอนนี้ไม่รู้สึกอึดอัดนะ
แต่จะเวียนไปเยี่ยมเยี่ยนต่อเนื่อง
คือไปเยี่ยมเยี่ยนเป็นระยะไม่ได้ไปเฝ้า
จนทำให้น้องแล้วก็ครอบครัวรู้สึกอึดอัด
ก็คือจะเน้นให้เด็กได้พักผ่อน
ใช้เวลาว่างตามปกติ

แล้วก็อาจจะมีสายตรวจของตำรวจไปดูแลบ้าง
เผื่อต้องการความช่วยเหลืออื่น
โดยเฉพาะกับสื่อมวลชนก็ขอความร่วมมือเหมือนเดิม

แม้ว่าก่อนหน้านี้เมื่อวาน
มีภาพปรากฏออกมาเป็นสำนักข่าวจากสหรัฐอเมริกา
เข้าไปเกาะติดสัมภาษณ์น้องถึงบ้านเลย
เขาบอกว่าก็เป็นการตั้งคำถามที่ไม่ได้เจาะลึกอะไรนะ

ไม่ได้ละลาบละล้วงไม่ได้ละเมิดสิทธิ์

อำเภอแม่สายบอกว่าก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น

สื่อในไทยเองก็ดีแล้วก็สื่อต่างชาติเองก็ดีค่ะ

ช่วงนี้เนี่ยในระยะแรกเนี่ย
ก็คงจะขอความร่วมไม้ร่วมมือนะครับสำคัญที่สุดก็คือ
เรื่องของทางสื่อมวลชน ทำยังไงที่จะให้ทางสื่อเองเนี่ย
เข้าไปติดตามไปรบกวนน้องและครอบครัวเนี่ย
ให้น้อยที่สุด ส่วนอันที่สองนะครับ
ที่เรามีการพูดคุยกันตรงนี้ก็คือ ผู้ปกครองในพื้นที่เนี่ย
ก็จะจัดชุดชรบอปพรแล้วก็อะไรไปทำความ ปฏิสัมพันธ์ดูแลน้องนะครับ
รวมทั้งตำรวจก็อาจจะจัดสายตรวจจัดเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับ
ไป ในยังครอบครัวที่ตั้งของครอบครัวน้องในชุมชน
ประเด็นที่สามที่เราคุยกันในตรงนี้นะครับก็คือเรื่องของ อ่า
สถานศึกษาน้องเองเขาขาดเรียนไปค่อนข้างเยอะ นะครับ
ช่วงนี้ทางโรงเรียนแต่โรงเรียนเนี่ยก็มาพูดคุยกันว่า
เตรียมแผนในเรื่องของการสอนเสริม รวมทั้งตอนนี้เนี่ย
ผมเองก็เข้าไปพบผู้ปกครองแล้วมีการพูดคุยเรื่องของการรักษาผลประโยชน์ของน้อง หรือภายในครอบครัว เพราะตอนนี้เนี่ยอาจจะมีกลุ่ม นะครับ
คนบางคนเข้ามาอาจจะปรารถนาดีหรืออะไรในตรงนี้แต่มันวุ่นวายไปหมด
มันเป็นภาพออกมาแล้วทีนี้จะแก้ปัญหาอย่างไร
แม่สายบอกว่าอยู่ระหว่างการประสานนักข่าวต่างประเทศคนนี้ที่เข้าไปสัมภาษณ์เพื่อทำความเข้าใจถึงกฎระเบียบต่างๆ
เข้าไปทำความเข้าใจใหม่เลยว่าสิ่งที่ทำไปเนี่ยไม่ควรกระทำแม้ว่าจะไม่มีข้อกฎหมายที่จะเอาผิดกับนักข่าวคนนี้ได้
แต่คิดว่าสังคมคงจะตัดสินได้ รวมถึงสมาคมเกี่ยวกับสื่อเองคงจะต้องมีกฎระเบียบที่จะต้องตักเตือนกัน
ทั้งนี้ขอขอบคุณสื่อมวลชนอื่นที่ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี
หลังจากนี้ไปนะคะนายอำเภอบอกว่าจะได้สั่งการให้ชุดชรบและอปพรรวมถึงผู้ใหญ่บ้านผู้นำหมู่บ้านให้ดูแลอย่างเข้มงวด
จนกว่าจะมีคำสั่งยกเลิกแต่ก็จะดูแลต่อเนื่องตามปกติในฐานะลูกบ้านเหมือนเดิมค่ะ
แล้วก็มีการเปิดเผยเพิ่มเติมนะคะบอกว่าได้มีการพูดคุยกับผู้ปกครองตลอดเวลา
และข้อมูลล่าสุดที่ได้จากผู้ปกครองมาผู้ปกครองมีเรื่องกังวลอยู่เหมือนกันมากที่สุดเลย
คือยังคงมีสื่อบางสำนักพยายามขอเข้าไปสัมภาษณ์ทำให้ผู้ปกครองเองรู้สึกหนักใจค่ะ
รองลงมาคือเรื่องของการเรียนเพราะว่าไปติดอยู่ในถ้ำหลวงนานเกินครึ่งเดือน
ก็กลัวว่าลูกจะเรียนไม่ทัน
รวมถึงตอนนี้ผู้ปกครองมีการตั้งไลน์กลุ่มขึ้นมานะคะพูดคุยปรึกษากัน
แล้วก็บอกว่ามีกลุ่มบุคคลยื่นข้อเสนอต่าง
เอาไลน์นี่แหละไลน์กลุ่มนี่แหละมาปรึกษากัน
ถ้าเป็นเรื่องใหญ่จะเอาเรื่องนี้ไปปรึกษากับนายอำเภอให้ช่วยตัดสินใจต่อไปค่ะ เรื่องนี้เนี่ยขออนุญาตให้สื่อ
ควบคุมสื่อด้วยกันเอง อย่างน้อยสมาคมสื่อก็มีเรื่องนี้เป็นเรื่องจรรยาบรรณครับ เออผมว่าสมาคมสื่อก็คงจะต้องใช้วิธีนะฐานะเป็นเพื่อนสื่อมวลชนกัน
ใช่ไหมครับ ก็คงไม่จำกัดว่าเป็นบอลลี่แค่ของประเทศ
พันธมิตรสื่อก็ต้องคุยเขาไม่เข้าใจก็อธิบายให้เขาเข้าใจครับผม
แต่ว่าในขั้นตอนของเราเนี่ยที่เราจะติดตามเขาเนี่ยติดตามเพื่อที่จะตักเตือนหรือว่ายังไงครับ เออ
ตรงจุดนั้นเนี่ยผมก็กำลังประสานและจะดูตัวในตรงนี้
คงจะทำความเข้าใจพูดคุยกันในตรงนี้
ครอบครัวของน้องเขาตั้งไลน์กัน เป็นครอบ ไลน์ของครอบครัวนะครับ
แล้วมีอะไรเขาก็ปรึกษาหารือกัน การจะลงนามสัญญาหรือทำอะไรในตรงนี้เนี่ย
เขาบอกเขายังไม่ทำ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องระเบียบข้อกฎหมายอะไรต่างๆก็จะนำเรื่องมาปรึกษาผมนะฐานะนายอำเภอในพื้นที่นะครับผมสองกังวลเรื่องของ
เรื่องการเรียนเรื่องอะไรในตรงนี้มากกว่าที่จะต้องไป ออกทีวีไปที่โน่นที่นี่ตามข้อเสนอของคนเพราะคนอื่นนี่วันนี้มักจะคิดแทนเด็กและครอบครัวหมดครับผม

หลังจากที่สื่อต่างประเทศก็ไปเจาะลึกถึงที่บ้านของน้อง

ของประเทศไทยแหมก็แอบน้อยเนื้อต่ำใจนะ
คุณสุภาษารานะว่าเออห้ามเราสื่อไทย
ไม่ให้เข้าไปทำข่าวไปสัมภาษณ์ส่วนตัว
เราก็ปฏิบัติตามกฎตามระเบียบตามกฎกติกาที่เขาวางไว้นะ
แม้แต่สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ยังไม่มีเลยคุณ
ใช่แต่เหตุฉะไหนเล่าสื่อต่างประเทศถึงไปทำแบบนี้ได้
นี่ค่ะมีการตั้งคำถามถึงมาตรฐานมาตรฐานในการควบคุมสื่อ
ทีนี้ล่าสุดค่ะนายธวัชชัยไทยเขียว
ประหลัดกระทรวงยุติธรรมแล้วก็โฆษกของกระทรวงยุติธรรม
ได้มีการโพสต์ข้อความ
คือเป็นการโพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
สื่อต่างประเทศปฏิบัติต่อเด็กและเยาวชนผู้ประสบภัย
ต่ำกว่าเกณฑ์มาตรฐานที่ควรจะเป็น
เป็นเรื่องที่น่าเสียใจและไม่ควรให้อภัย
ท่านเองยังมีการเปรียบเทียบด้วยนะคะบอกว่า
กระบวนการสอบถามหรือสัมภาษณ์ของสื่อมวลชน
หรือบุคคลอื่นใดกับเด็กที่ประสบภัยพิบัติที่ผ่าน
ประสบการณ์ที่ตกอยู่ในภาวะทุกข์ยากตื่นกลัวสุดขีดนั้น
แม้ไม่มีกระบวนการหรือกฎหมายกำหนดไว้อย่างชัดเจน
เฉกเช่นเดียวกับเด็กหรือเยาวชนในกระบวนการยุติธรรมก็ตาม
แต่ก็ควรจะเทียบเคียงเอาวิธีกระบวนการยุติธรรม
สำหรับเด็กและเยาวชนไปใช้เท่าที่จำเป็น
ซึ่งที่ผ่านมาประเทศไทยก็สามารถดำเนินการได้เป็นอย่างดี
แล้วก็น่าชมเชยเป็นอย่างยิ่ง
โดยจุดมุ่งหมายสำคัญเพื่อไม่ให้เกิดบาดแผลที่ตกอยู่ใน
จิตใจของเด็กและเยาวชนเนื่องจากอยู่ในวัยที่เปราะบาง
และต้องได้รับการปกป้องรักษาจิตใจด้วย
โดยเฉพาะในกระบวนการยุติธรรมสำหรับเด็กและเยาวชน
เหตุผลที่ต้องใช้วิธีการพิจารณาสืบพยานเด็ก
โดยให้มีนักจิตวิทยานักสังคมสงเคราะห์
เป็นผู้แปลคำถามในระหว่างชั้นสอบปากคำ
ในกระบวนการก่อนพิจารณาพิพากษาของเด็ก
ก็เพื่อไม่ให้เกิดบาดแผลที่อยู่ในตะกอนใจของเด็กและเยาวชน
ลักษณะนี้คุณธวัชชัยไทยเขียวก็มีการเทียบเคียง

สำหรับสื่อต่างประเทศที่ไปสัมภาษณ์น้อง
หลังจากที่น้องไปประสบเหตุภัยพิบัติทางธรรมชาติมา
น้องเองก็ยังมีปมมีบัตรแผลอยู่ในใจ
เปรียบเทียบเรื่องของกระบวนการยุติธรรม
ที่ต้องมีนักจิตวิทยาที่ต้องมีนักสหวิชาชีพ
ที่ต้องมีนักสังคมสงเคราะห์
ไปอยู่ในกระบวนการในการสอบปากคำน้อง

ก็เพราะว่าต้องการให้น้องคือสบายใจที่สุด
ไม่อยากให้สิ่งเหล่านี้เป็นปมในใจน้องไปในอนาคต
ก็คือมองต้นทางว่าเด็กทุกคนเนี่ยนะคะ
โดยเฉพาะ สิบสอง คนมีปมอยู่แล้ว

แต่อาการมันไม่ได้แสดงออกชัดเจน

ซึ่งอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพจิตได้แบบนี้นะคะ
จากการสัมภาษณ์ของนายแพทย์บุญเรืองไตรเรืองวรรัฐ
อธิบดีกรมสุขภาพจิตกระทรวงสาธารณสุข
บอกว่าก่อนหน้านี้ที่จะต้องคัดกรองเรื่องเกี่ยวกับคำถาม

คุณหมอบอกว่าช่วงนี้อาจจะยังไม่มีการแสดงอาการใด
ว่ามีความกลัวจากบาดแผลที่เกิดขึ้น
จากการที่เข้าไปติดอยู่ในถ้ำและต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยว
แต่ว่าหลังจากนี้ไปช่วงเฝ้าระวังก็คือ สี่ถึงหก สัปดาห์นี่แหละ
จะเป็นช่วงที่ถ้าไปถามซ้ำ
ถึงแม้ว่าน้องเขาจะยิ้มถึงแม้ว่าน้องเขาจะตอบ

เขาคิดแบบนั้นอยู่ในใจตลอดเวลาหรือเปล่า
ถ้ามันฝังอยู่ในช่วงสี่ถึงหกสัปดาห์

หลังจากที่มีการออกรายการเดินหน้าประเทศไทยช่วง หกโมงเย็นของวันที่ สิบแปด กรกฎาคมที่ผ่านมาคำถามที่เกิดขึ้น สิบเอ็ด คำถามในรายการมีการ
กรองจาก หนึ่งร้อยห้าสิบ คำถามจากสื่อทั้งไทยและก็ต่างประเทศแล้วเรียบร้อย

ได้เคยไปพูดคุยกับทางครอบครัวไหม
ว่าห้ามนะห้ามไม่ให้สื่อเข้าไปพูดคุย

เคยบอกครอบครัวแล้วทางที่ดีที่สุดคือ

เคยขอความร่วมมือกับครอบครัวไปแล้ว
หลังจากนี้จะขอความร่วมมืออีกสักหนึ่งครั้ง
ส่วนถามว่าแล้วสื่อที่ไปสักถาม

ก็บอกว่าก่อนหน้านี้ก็เคยพูดคุยไปแล้ว

ตอนนี้กำลังติดต่อสื่อนั้นอยู่ว่า

คือหลังจากนี้ก็จะต้องไปเตือนกันอีกครั้ง
แล้วก็สื่อไทยเองก็ไม่ต้องน้อยอกน้อยใจนะ